ขวัญที่น้องปุ้ยโปรยเอาไว้โอ้โหมันโหดจริง
นะฮะผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปี
อยู่ในห้องที่คอนโดแถวสมุทรปราการ
ไอ้หมอนี่มาเคาะห้องแล้วก็ผลักเข้าไป
ผลักเข้าไปปั๊บจะไปข่มขืนเขาเขาไม่ยอม
คราวนี้แทงเขาผู้หญิงหนีก็หัวซุกหัวซูดออกมา
ไปตายอยู่หน้าลิฟต์อะคิดดูดินะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจากกรณีที่คนร้ายนะครับ
บุกไปแทงผู้หญิงอายุยี่สิบสามปีจนเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส

อันนี้นี่คือเธอออกไปซื้อของใช่ไหมคะ
เหตุเกิดที่ชั้นเจ็ดของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
กลับเข้ามาแล้วช่วงห้าทุ่มกว่าของยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ตำรวจปิดคอนโดนี้เลยนะ
คอนโดนี้หาหลักฐานจะติดตามตัวคนร้ายให้ได้
กระทั่งสี่ทุ่มสี่ทุ่มมาเลยพลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาที่เกิดเหตุแล้วบอกว่า
จับโอ้โหดูเลือดดิดูเลือด น่ากลัวมาก
เออเนี่ยฮะจับได้แล้วผู้ก่อเหตุคือนายนัทชัย
อาจสามารถอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
อาศัยอยู่ที่ชั้นสามตึกเดียวกันนี่แหละฮะคนนี้แหละ
สอบสวนเบื้องต้นผู้ก่อเหตุสารภาพว่าทำจริง
เนื่องจากจำนวนต่อหลักฐานด้วยทั้งพยานบุคคล
ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์รอยคราบเลือดนะครับ
ที่อยู่ในห้องของผู้ก่อเหตุนะฮะรวมทั้งรอยบาดแผลที่มือ
แล้วข้อมือก็มีรอยช้ำผู้ก่อเหตุอ้างยังไงรู้ไหม
บอกว่าขณะก่อเหตุเนี่ยเมาเมาแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศครับ
ภรรยาก็เพิ่งจะคลอดลูกได้สิบห้าวัน อ่า นะฮะ อ๋อเหรอ
ก็เลยไปห้องผู้ตายจะไปล่วงละเมิดทางเพศเขา
โดยเดินมาเคาะประตูของห้องผู้เสียชีวิตแต่ผู้เสียชีวิตไม่ทราบว่าเป็นใคร
แต่มีการขัดขืนจนมีการต่อสู้ผู้เสียชีวิตถูกแทงคือคงกระเสือกกระสน

ประเด็น เรื่องนี้ก็คงจะเกี่ยวกับเรื่อง การ เข้ามา ทำร้ายนะครับการเข้ามาทำร้าย เป็น หวังที่จะ ล่วงละเมิดทางเพศนะครับแล้วก็ ท่านผู้เสียชีวิตก็ก็ต่อสู้นะครับมีร่องรอยการต่อสู้ แล้วก็ถูกแทง ด้วยอาวุธมีด
ที่ต้นขานะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะครับ หลายๆจุดเนี่ยก็มีพบร่องรอยพบเลือดพบอะไรหลายอย่างนะครับก็อันนี้ก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
มั่นใจฮะว่าเราจับตัวคนร้ายรายนี้ได้แน่นอน แล้วก็ไม่ผิดตัวนะฮะเราจะมัดด้วยพยานหลักฐาน ทั้งพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และพยานบุคคล
ตำรวจแจ้งข้อหาเลยแหละฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาพกพามีดไปในเมืองหรือหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนข้อหาพยายามข่มขืนอยู่ระหว่างการพิจารณาจากนั้นก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีฮะ